เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวความน่ารักของสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่ง
ใครที่อยู่คนเดียวอยู่แบบเหงา
คุณไม่มีสัตว์เลี้ยงเนี่ยคุณจะเหงานะ
เอาสัตว์ตัวนี้ไปเลี้ยงเอาไหม ใช่ไปดู เขามีสัตว์เลี้ยงเหรอคะ
ภาพความน่ารักของมันหน่อยฮะ ค่ะ เฮ้ยยิ้มน่ารักน้องใบตองคุณจำได้ไหมตัวเนี้ย เฮ้ยแต่เชื่อว่าคุณชิสาจำได้ ไม่อยากจำ จำได้ดูสิน้องเขายิ้มแฉ่งและลิ้นชมพูน่ารัก ต้องจำด้วยเหรอเอาจริงๆ เอ้าต้องจำสิก็มันเป็นตุ๊กแก

ด้วยความที่แกเป็นคนรักสัตว์อยู่แล้วเห็นว่า
หัวเราะอย่างนี้

นี่นี่อันนี้คืองับแบบว่างับด้วยความรัก

ให้มันกินแมลงเยอะแล้วมันจะเชื่อง
ไม่น่าเชื่อเป็นไปแล้ว
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าใครอยากจะลองเลี้ยงตุ๊กแก่
ผมก็ไม่ว่าลองทำแบบพี่เขาดูฮะ
นี่แล้วดู มัน นอนให้เกาพุงเหมือ้ นสุนัขเหมือนแมวเลย เกา พุงโอ้ย นี่เอ อ เอาสิดูน้องแบบ ผิด ประเภทไปแล้วอะ จากที่เคยอยู่บนหลังคา ไงเ ป็นนักล่าแมลงคราวนี้มา นอนที่เกาคางแล้วอะ โอ้ตายแล ว อื ม เฮ้ยเป็น ไม่ได้น่ะ ใช่ ไหม เออ ใครจะเลี้ยงก็เลี้ยง ไม่เลี้ยงคนหนึ่งอะอยู่คนเดียวดีกว่าเหงาๆอย่างเงี้ยมีความสุขแล้ว ยอมอยู่คนเดียว